ผู้ชายคนหนึ่งถูกผู้หญิงที่เป็นแฟนกันบอกเลิก ค่ะ
บอกเลิกปุ๊บสิ่งที่เขาทำคืออะไรรู้ไหมคะอะไรคะ
ว้ามีดเลยแล้วเสียบเข้าราวนมซ้ายตัวเองอะค่ะโอ้โห
ฝ่ายหญิงคนเป็นแฟนนี่ช็อกทำอะไรไม่ถูก

เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดนี้เองค่ะ

สภาพที่ตำรวจไปเห็นเป็นอย่างนี้ค่ะ

หมดสติหายใจโรยรินแล้วตัวเนี่ยซีดเซียวเลย

ส่งโรงพยาบาลบางละมุงเพื่อรักษาแล้วค่ะ
ส่วนผู้หญิงที่เห็นอยู่คนนั้นเนี่ยนะคะ
ทราบชื่อคือนางสมจิตพราวนะคะ
เป็นแฟนของผู้บาดเจ็บ
ผู้บาดเจ็บคือนายภูมินเข็มงามค่ะ

แล้วก็ทะเลาะกันกับฝ่ายชายนี่แหละ

ความมีดจ้วงแทงตัวเองจนได้รับบาดเจ็บ